ตอนที่เกิดอุบัติเหตุผ่าตัดสมอง

คือชื่อน้องเบียร์น้องเบียร์เนี่ยเด็กแถวบ้านเขาขับมอไซค์
เขาขับมอไซค์แล้วเขาขับไม่แข็งผมซื้อโรตีอยู่
ปรากฏว่าผมก็เดินแบบไม่รู้เรื่องอะโมไซค์มันก็พุ่งมาชนผม

ผ่าสมองเลย จากเด็กที่แบบงงฉลาดเลยเหรอ? ใช่ครับ
ชีวิตพลิกผันได้ห้าพันบาทไปผ่อนมอเตอร์ไซค์ให้แม่ ครับ
นั่นคือจุดพลิกผันของชีวิตเด็กคนนี้ทำไมพลิกผันชีวิตตั้งแต่เก้าขวบสิบขวบเลยฮะ
คือเขาต้องรอการเปลี่ยนอยู่แล้วว่าหนึ่งเคยผ่านความเป็นความตายหรือยัง
ดวงชะตาใครก็ต้องว่าเด็กต้องเคยผ่านความเป็นความตายก็มักจะถูกทายว่า
ขวบ พอนั้นพอมาสิบขวบเนี่ยมันเป็นกำลังของดาวเสาพอดีนะอายุ
ขวบเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนจุดเชนเลยนะจุดที่หนึ่งนะ
ขวบเพราะดาวเสากลุ่มจุดเกิดกำลังของดาวเสาแสดงผล

ตอนคือเล่นหนังสั้นก่อนแล้วก็พักไปประมาณสองปี
สิบสอง สิบสี่ประมาณนี้ก็ได้มาเล่นแฟนฉัน ปีประมาณสิบสอง สิบสาม ประมาณสิบสี่ครับ
เล่นหนังปุ๊บพลิกชีวิตเลยซื้อบ้านให้แม่เลย
ได้ค่าตัวมาปุ๊บโฆษณงโฆษณาอะไรเงี้ยไปออกมารายการเนี่ย
เก็บเงินก้อนซื้อบ้านให้แม่ที่หละลีเลย

ไม่เกินสามปีสองปีครับ

ความฝันเราคือเราอยากทำให้พ่อแม่เรามีความสุข

เราอยากแบบอยู่กับพ่อนานเราอยากเลี้ยงพ่อแม่นาน
เพราะว่าเขาเลี้ยงเรามาแบบมาเยอะมาก
ตอนที่ ถ้าวันนั้นเราไม่มีพ่อเนี่ย

เลือดเราอาจจะไหลออกหมดแล้วก็ตายไปเลยก็ได้

ไม่ต้อง รายการฉันไม่ต้องดราม่า

ซาวไม่มีมีแต่ป้องทึงทึง
แล้วหลังจากหลังจากนั้นงานก็รุมตลอด
งานรุมมาตลอดเลยมีงานจนบัดนี้

ในปีนี้ครับราศีไหนยิ่งขยันยิ่งรวย

วิกฤตอันนี้ทำให้คนไทยหลายคนท้อนะ

คือโอกาสของคนอีกมากมาย
เพราะในยามที่บ้านเมืองดีๆเนี่ยคนที่จะรวยคือคนรวย แต่วันนี้เวลานี้คนรวยจะหยุด
มันจึงเป็นโอกาสของคนที่เกิดในราศีกรกฎ
ราศีตุลราศีเมษราศีมังกร

ถือได้เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ
เพราะนับตั้งแต่หกมีนาคมมุตยูย้ายเนี่ยนะครับ
การเปลี่ยนชีวิตในโลกของนวัตกรรมใหม่

ไม่ใช่แปลว่าอยู่เฉยแล้วจะรวย
ขยันยิ่งมั่นใจยิ่งตั้งใจ
มีโอกาสหนึ่งหนี้สินที่มีจะหมดไป

เพราะฉะนั้นราศีเมษกรกฎตุลมังกร
ยิ่งเหนื่อยยิ่งรวยยิ่งมั่นคง
ตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปฟันทงครับ
คนไม่หล่อขนาดนี้ทำไมมาเป็นดาราได้
คือมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความหล่อหรือไม่หล่อนะ

เป็นเวลาที่สังคมไทย

โหยหาสิ่งที่เป็นอดีต
ที่มันขาดหายไปจากสังคมไทย
ว่าจะเป็นประตูบานเซียม

ที่ตัดผมแบบนั่งแบบปรับปุ๊บปั๊บลง
มีมีดรับมีดแบบนี้
มันมันเริ่มหายไปมันมีโซเชียลมันมีอะไรใหม่หมด

เหมือนตัวเองถูกเลือกมาเลย ครับ
และไอ้คุยนักคุยหนาเนี่ยหมั่นไส้มากเลยนะ
ไอ้เรื่องชีวิตต่อสู้อะไรก็ไปเถอะนะแต่ไอ้เรื่องความรักเนี่ยอกหักตลอดชีวิตเป็นคนอยากได้
ฟันธง ผมไม่ได้อยากได้คนนี้ผมได้ได้ จริงๆอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะ อกหักมาแล้วกี่ครั้ง น่าจะประมาณ สามสี่ครั้ง

บุญมันร่วมกันมันอาจจะต่อได้เพราะว่าโดยโดย โถแม่ ใครใครเป็นคนสอน

ผมอะกินน้ำแดงอะกินน้ำ
แดงกับเป๊ปซี่ เข้าปุ๊บ แล้วเป็นไงแล้วเป็นไง พูดได้

กำลังโดนผู้หญิงหลอกนะ คนเนี้ยไม่จริงใจเสียงแบบนี้เลย เดี๋ยว แม่มี

แต่เขาจะดูให้เฉพาะครอบครัว

คนอื่นแล้วแต่ราคาว่าแพงว่า คุณ
พูดเล่นเขาก็จะแบบ เนี่ยดวงไม่ดีหรอกคนนี้มันหลอก

ยัง กุมารหรือ แม่ ใช่แสดงว่าแสดงว่า แม่จะมาเตือนอยู่เรื่อยเป็นกุมารเดี๋ยว

คือแจ๊ค อาจารย์เชื่ออย่างนะ
คู่เนี่ยมันมีคู่บุญกับคู่กรรม

ดวงนี้ไม่ได้แต่งดวงนี้ผิดหวังตลอดชีวิตดวงนี้โดนคู่ทรยศสารพัดอย่าง
หมอดูคนหนึ่งไงผมไม่ ค่อยเชื่อ อืมอย่าไปสนใจ
เอาอย่างนี้ฟังดิดวงชะตานี้จงเชื่ออย่างหนึ่งมันมีคู่แบบหนึ่งคือคู่ร่วมบุญสร้าง
คู่ร่วมบุญสร้างตอนนั้นสร้างโบสถ์แล้วก็ไปร่วมกันกับแฟนเรา
ท่านสร้างวัดแล้วก็ไปร่วมกับแฟนเราเราร่วมกันกับแฟนเราเงินให้แม่แฟนเรา
เราร่วมกับเงินกับแฟนเราให้แม่ให้เงินแม่เรา คือก็เรียกบุญร่วมสร้างสร้างทั้งบุญกับพ่อแม่อืม
ทั้งเรากับแฟนเราทั้งปล่อยนกปล่อยปลาสร้างบทวิหาร
บุญสร้างนี้มันจะเป็นสะพานใหม่แห่งสะพานรักที่มั่นคง
ดวงนี้ต้องดวงแหกกฎ เช่นเออเดี๋ยวผมจะต้องบวชแล้วเดี๋ยวนั้นผมก็ต้องแต่ง
จะบวชไหมจะบวชไหม อุ้ยขนลุก ขนลุกอะไรกันล่ะ
เมื่อกี้เขาพูดคำว่าบวช เร็วๆนี้ครับปีนี้ปีนี้มีบวชแน่นอน จะบวชเหรอ
ถ้าบวชบวชเลยถ้าบวชบวชเลยไม่ใช่บวชแล้วแต่งนะบวชแล้วอาจจะอยู่ไป
อาจารย์จะไปเอาอะไรกับ เดี๋ยวรอให้อาจารย์เดี๋ยวเอางี้อะผมอาจารย์ไปด้วยเดี๋ยวซองให้ เอา เอาซองจบอาจารย์ไป ยินดี เอาซองอะไรไปทำบ้าอะไรงานบวชเหรอ มีดนตรีด้วยอาจารย์เผื่อไปเต้น อาจารย์ไม่ได้แนวนั้นเลยนี่ อาจารย์ว่า

เวลาหนึ่งนะ เนี่ยสิบแปดพฤษภาคมเป็นต้นไปเพราะดาวพฤหัสเดินหน้า
ดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวตอนนี้กำลังเคลียร์หลายอย่าง
เคลียร์คิวเคลียร์นู่นคุยกับบอสใหญ่เออบอสที่เคยเจอบอสทุกวัน
ผมขอทำไงดีนู่นเนี่ยกำลังเคลียร์ใช่หรือไม่

ผมขอขอพูดจริงนะคือว่าผมคิดไว้จริง
เพราะว่าผมตั้งใจมากปีนี้ละครของแม่นิดเนี่ย

เพราะว่าผมบอกเลยว่าถ้าเป็นโพลิพัทผมเต็มที่
แล้วไงแล้วไงแล้วไง แล้วแล้วของบอส
แล้วยังไงแล้วไง ของบอสเนี่ยก็ขอเขาบอกว่าคือว่าเราเนี่ยอยากจะบวชภายในปีนี้

ได้บอสเชียร์เพราะบอสก็บวชอยู่
แต่บอสก็บอกว่าถ้าบวชเนี่ย
บอสอยากให้แจ็คเนี่ยนะแจ็ค

เขาก็จะบอกว่าอยากให้เราเนี่ย ลดเข้าใจไหมที่เขาพูด

ให้ทีมงานแปลอย่างนี้ ให้คุณออ
รอแปลที งงไงฝรั่ง ตกลงเขาโอเคใช่ไหม
โอเคเขาบอกบวชได้เลยเพราะบอสก็เคยบวชมาแล้ว

สิบห้าวัน เอาแค่สิบห้าวันก่อนเข้าพรรษา

ทุกครั้งเวลามีสาวคุณไปจีบเขาหรือเขามาจีบคุณ
ถ้าเอาจริงแล้วตอนช่วงมหาลัยเนี่ยมรังสิตเนี่ย

พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น

คือแต่ก่อนแต่ก่อนก็จะมองว่าแบบ
บางทีความรักมันก็ต้องแบบมีการให้การอะไรอย่างนี้ครับ

เวลารักใครก็รักจริงถ้าใครดีกับเราเราก็จะแบบให้เต็มที่อะไรอย่างนี้ครับ

ผิดหวังเกิดมาเพื่ออกหักตอนนั้นเราจะบอกตัวเองตลอด

หลักๆเราเราเราคบกับแฟนเราเรารู้สึกว่า

คนนี้รู้สึกเหมือนกุ๊บกิ๊บจะเป็นคนแนะนำครับกุ๊บกิ๊บ

เขาบอกให้มีเพื่อนหนึ่งคนหนึ่งแบบดีมากอะไรอย่างนี้

ขนาดคุยคุยได้แป๊บเดียวเพราะว่า
ผมไปเคลียร์เด็กมองเทพอยู่ที่ผมแบบเคยคบเขาไว้

จริงจังไหมจริงจังกับความรักครั้งนี้ไหม
ครั้งนี้จริงจังแต่แต่ไม่ได้คาดหวังแล้ว
ไม่มีสิ่งของมาแบบต้องต้องมาเปย์อะไรเยอะแล้ว
เพราะเรารู้สึกว่าเราคบเขาด้วยใจ

แหวนนี่ก็เพิ่งแลกกันตอนครบเก้าเดือนครับ

ได้ความคิดวิธีการทำแบบนี้มาจากไหน
แลกดูแลแม่กันเขาแลกกันนะ ครับ

แม่ผมก็ตอนนี้ก็คือแบบเขาก็เหมือนแบบอยู่เฉยอะไรอย่างนี้ไม่ได้ให้ทำอะไรครับ
งานเยอะตอนนี้งานเยอะซื้อคอนโด

ครับเคยฝันว่าแบบอยากจะมีรถแบบสปอร์ตสักคัน

เราก็เคยทำตามฝันเพราะว่าเราไม่ได้อยากที่จะแบบอยากมีจริง
แต่ ด้วยด้วยด้วยแฟนเก่าเราแบบเขา เขาคิดว่าเราแบบทำไม่ได้

ทำให้เราเขาเห็นเลยเพราะแต่ก่อนเขามองว่าแจ็คแท็กซี่มิเตอร์อะไรเงี้ย
เราก็แบบเอ้ยทำไมต้องมาว่าเราแบบนี้อะไรเงี้ย
เราก็เลยแบบจัดเลยออกมาเลย

ไปอนุสาวรีย์ด้วยให้ขับไปรับคนนู้นคนนี้ได้

โอ้โห รวย

ไอ้มดดำแบวน้ำมาดิ แบวน้ำ มา ไม่ใช่ ตอนนี้ ตอนนี้

จะพูดให้ฟังนะ วันหนึ่งเราเห็นศิลปินตลกใช่ไหม
อย่างพี่หม่ำ เป็นหม่ำร้อยล้านเป็นหม่ำพันล้าน
คนต่อไปตามมาติดติดแจ็คแฟนฉันเนี่ย

หลักในการมั่งมีศรีสุขของคนในโลกนี้เนี่ย
มันหนีไม่พ้นหลักพุทธองค์คือ

ฉันทะมีความพึงพอใจความรักในสิ่งที่ทำ

มีความขยันอย่างที่สุด

ทำอย่างนี้ไม่ได้ตัววิริยะเนี่ยมันต้องทน

จิตตะฝักไฟมุ่งมั่นพัฒนา

เรื่องที่เป็นมาอะไรที่ผิดพลาดบกพร่องก็แก้ไข

ธนูกุมห้าราศีนี้

เมถุนคนคู่ใช่ไหม

ตุลคนถือตาชั่งธนูคนโกงคาธนู

และมีดาวกลุ่มจุดเกิดถึงสามดวง
เรียกว่าถ้าดวงชะตาผู้ใด

ลักษณาราศีเกิดนั้นหนา

มั่นคงร่ำรวยยั่งยืน

และเริ่มต้นตั้งแต่อายุสามสิบฟันธงนี่ โอ้โห เฮ้ยเจ๊ บัดนี้แจ็คมาได้
จนถึงป่านนี้ปัจจุบันแจ็คก็อายุยี่สิบหกปี

เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยอาจารย์มั่นคง

ข้อที่หนึ่งแจ็คกระตันยูต่อบีดามันดา

น้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่
รู้การอันใดที่หามได้

ที่ควรยกเอาไว้เนี่ยแล้วก็เป็นคนที่มีความรักในวงการ
บันเทิงและรู้จักที่จะแบ่งปันความสุขให้กับคนเพราะฉะนั้น
เรียนรู้พัฒนาเรียนรู้มือหนึ่งอย่างพี่มดดำต้องยกเขา
อย่าไปล้อเล่นกับเขามากนัก เขาเป็นอาจารย์ผมไอดอล ล้อเล่นพอ
ประมาณบางทีพอมันล้ำไป เราจะเรา จะกลายเป็นคน ก้าวร้าว ถ้าเมื่อไหร่เอาฟังดูอันนี้อันนี้ต้อง ฟัง ต้องฟัง อ่าถูก
คนมองเราเป็นคนก้าวร้าว ที่เราจะเป็นที่รัก ไม่น่ารักเลยนะ
แก่มวลมหาประชาชนทั้งหลายเข้าใจไหมมันจะลดลงแจ็คเนี่ยมี
พระจันทร์เป็นราชาโชคดวงชะตานี้เนี่ย จะเป็นที่รักแก่ประชา
ชนและคนจะจำแจ็คได้ตลอด กาล ต้อง ห้ามก้าวร้าวผู้ อาจารย์เตือนมีข้อยกเว้นยก แม้
มีพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าแจ๊คไปก้าวล่วงในการอันไม่ควร
นะแจ็คจะถูกจำและเกลียดตลอดกาล เออ พี่มดดำผมขอโทษครับ ที่
ผ่านมาปากถูกฟ้องร้องเหตุการณ์จากวันนั้นสอนอะไรทำให้เรา
ระวังการพูดมากขึ้นไหมหรือ ใช่เลยครับเป็นบทเรียนที่ผม
รู้สึกว่าจริงแล้วเราต้องเป็นแบบอย่างให้กับประชาชนครับ
โดยการที่เราต้องมีสติในการทำงานเราเป็นพิธีกรต้องต้อง
บางทีมันมีความลึกลับซับซ้อนในเรื่องระหว่างคนอื่น
ใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเรารู้ความข้าง
เดียวอะเกิดพูดอะไรไปเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเขาเสียหาย บอสก็
โดนด้วย บอสก็บอกอ่าบอสก็โดน ราศีไหนในปีนี้ฮะระวัง
ที่สุดเลยปากจะพาสวย
คือเรื่องปากเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องที่ดูจากโหรศาสตร์คือดาวพุธ
มันมีว่าอยู่อย่างนี้นะ มีข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งว่า คนบางคนนะ
ต่อให้พูดแบบหาเรื่องอย่างอย่างแขกรายการเราในวันนี้แจ็คแฟนฉันเนี่ย
ต่อให้พูดไงก็แล้วแต่นะคนก็จะให้อภัยคนก็จะรัก เล่น ไม่ถือสา
เล่นบทเป็นเหมือนไอ้ตัวโกงแบบแสบก็ จำว่าน่ารัก แต่ลองเปลี่ยน
ใหม่สิไปเล่นบทแบบเป็นตัวโกงตัวร้ายที่อายุมากสิ คนเกลียด
แล้วจำเลยแต่พอบทที่ตัวโกงในวัยเด็กเนี่ยคนมองดูว่าน่ารัก
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันเป็นไปตามดวงในพื้นดวงของแต่ละคน
แต่ถ้าจะถามแบบนี้เนี่ยว่าในปีนี้ตลอดทั้งปีเนี่ยราศี
ที่ต้องระมัดระวังปากหรือปากพาซวยเนี่ยก็ราศีที่มีดาว
พระหัสดีอยู่ในมุมเป็นอับกระดวงชะตาจรเป็นอับกระดวงชะตาก็
ได้แก่หนึ่ง ราศี มีน ดาวพระฤหัสบดีเป็นอริกับดวงชะตาไปครึ่งปี แล้ว
หลังจากนั้นก็เป็นคิวของ ราศีเมษต้องระวังปากจะมีปัญหา
ปากและการสื่อสารมันไม่ใช่ปากเดียวนะดาวพุทธเนี่ยแปลว่าปาก

เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิติกรรมสัญญาเอกสาร

สำหรับราศีมีนในครึ่งปีแรก

ไม่ผมอยากเลยแบบคือแค่ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ

ขี้เล ดูห้าว

คนจำแจ๊คจากแฟนฉันได้จากอะไร

คนจำเราได้แบบนี้ แล้วจะไปผ่าตัดหน้าให้เป็นเหมือนริชาร์ดเกียร์เพื่อหาครับอาจารย์

ถ้ามันมีปัญหาสุขภาพคือเข่าขา

ที่ในเรื่องของสุขภาพพรรณมัยเนี่ย

เช่นผมดูคนจำว่าผมอ้วน
ผมควรจะลดลงที่เท่าไหร่ที่ไม่เสียสุขภาพกับเข่า

๗๘๘๐เลยนะ

แล้วทำไมถึงจุดเริ่มต้นว่าเฮ้ยฉันจะผอมเพราะอะไร?

บอสบอสของเราอยากจะให้

แจ็ค you ต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่

บอส บอสกินเค้กอยู่บอส

เคยดูหนังฮ่องกงไหม

หงจินเป่าเคยลดน้ำหนักหรือไม่

แล้วเปลี่ยนไปไหม ดีขึ้นครับเปลี่ยนไปก็คือหนึ่งเราเราแบบสุขภาพดีขึ้นครับอาจารย์ครับ

คอแหละที่เห็นดำตรงนี้นั่นคือเบาหวาน

เปลี่ยนแปลงยังไง เปลี่ยนไปก็คือหนึ่งมีคนทักว่าเออ

แล้วก็เป็นคนที่มีวินัยมากขึ้น
ในเรื่องของการจัดการดูแลตัวเองครับ

คือตอนแรกเราก็แบบรักเขามาก

การวางแผนตัวเองวิธีคิดอะไรอย่างนี้ครับ

ตอนแรกเราก็คิดว่าเอ๊ะเขาอยากให้เราผอมหรือเขาอยากไล่เราออก

สรุปแล้วหลังจากผอมปุ๊บ
จะเอาลงอีกกี่กิโล เราจะผอม
ตอนนี้ประมาณเก้าเก้าเก้าครับ
อย่าเอาลงสักแปดสิบ เออแปดสิบ เออ

เลขสวยเลข เลขลาหู อ๋อลาหูแปด
แล้วอีกสามปีข้างหน้าเนี่ยยี่สิบหกแล้วอีกสามปีข้างหน้า

เป็นพระเอกไหมเอาอย่างนี้ สรุปแล้วเขาจะไปผ่าตัดหน้า

และอยู่ในตำแหน่งเป็นมรณะ
แปลว่าตำแหน่งเครื่องเพศเนี่ยมันจะหมดกำลัง

คือบางทีจะไม่ทำงานด้วย

หาเงินได้หลายพันล้านอาจจะเป็นหมื่นล้านด้วย